ปิดท้ายดีกว่านี่เป็นปรากฏการณ์ที่สร้างความฮือฮานะคะ
เพราะว่าเจ้าพ่อโซเชียลเน็ตเวิร์กมาร์คซักเคอร์เบิร์ก
เขาออกมาบอกเลยว่าจะขอท้าด่วนการเดาะบอลกับเนมา
โอ้โหเรื่องนี้ต้องติดตามค่ะ
มาร์คซักเคอร์เบิร์กค่ะ ถึงกับลั่นวาจา

แต่ก็อย่างที่เห็นค่ะไม่ใช่การเดาะ ด้วย ห น้าแข้ง นะคะ This might be a little bit harder

ซึ่งเราก็เคยนำเสนอไปแล้วนะคะว่าเขามีกิมมิกนี้ซ่อนอยู่
ปุ๊บก็จะเป็นการเริ่ม เล่น เกมกันขึ้นมา Happening, guys.
แล้วก็เดาะไปเดาะมาแข่งแต้มกันแบบนี้แหละค่ะ
โดยพี่มาร์คก็กล่าวไว้ว่า
แม้ในชีวิตจริงผมอาจจะเอาชนะเขาไม่ได้

เพราะว่าการเดาะบอลในแอปเกมนี้เนี่ยยากมากนั่นเอง
เฟื่องลองเล่นแล้วได้สองครั้ง พี่มินเล่นได้ห้าครั้ง
ก็ยังพยายามชนะพี่ มิ้นให้ ได้ ห้าครั้งแต่ไม่ช นะนะ This might be a little bit harder.
เพราะฉะนั้นมันยากจริงค่ะมันจะต้องแบบมี skill ในการเดาะไปเดาะมานะคะ
ก็ไม่รู้ว่าเรื่องนี้เนมาทราบหรือยัง

แต่ไม่แน่ใจว่าจะกล้าออกมาสู้กับพี่มาร์คซักเบิร์กหรือเปล่า
ยังไงก็ต้องรอชมตอนต่อไปกันนะคะ
ว่าศึกเดาะบอลครั้งนี้จะเกิดขึ้นบนออนไลน์ด้วยหรือเปล่าค่ะ
เนมาบอกว่าขอเตะจริงได้ไหมล่ะ

ถ้าใช้เท้าใช้ไหล่ใช้ศีรษะ

นะคะแต่พี่มาร์คเขาว่าเออผมเป็นเจ้าพ่อ Facebook
ผมก็ใช้ของผมนี่แหละ เออนะคะ ค่ะ

อยากจะกระชับความสัมพันธ์กับเพื่อนนะคะ
ในช่วงมีกีฬาฟุตบอลอะไรแบบนี้ก็

อย่าเพิ่งเลือกดิฉันนะคะ

มีสัมพันธ์กันได้แค่แป๊บเดียวสองวิ
ไปซ้อมกันได้นะคะแล้วก็เป็นการฝึกสกิลด้วย
แล้วก็ข่าวอีกอย่างหนึ่งค่ะคุณผู้ชม

ค่ะ ขอบคุณน้องเฟื่องด้วยนะคะ ใช่